การต่อไปนี้ก็คงจะมีการขับรถปาดหน้ากันนะครับ
แล้วก็ไปเจอกันตรงสี่แยกพอดีที่กระบี่
ก็กลายเป็นมวยกลางถนนแบบนี้

ดูสิฮะโอ้โหเปิดรถเก๋งต่อยต่อยต่อยแบบนี้

ผู้หญิงพยายามช่วยห้ามมันก็เอาไม่อยู่หรอก

ไม่รู้ฝ่ายไหนเป็นฝ่ายไหนบ้างคุณผู้ชม
ผู้ชายสวมเสื้อกล้ามสีขาวรูปร่างตัวใหญ่หน่อยครับ
พุ่งเข้าไปเปิดประตูชกเข้าไปครับ
ผู้ชายเสื้อสีแดงเนี่ยรูปร่างก็พอกันนี่แหละครับ
นั่งในรถเก๋งแบบเปิดประตูแล้วต่อยไม่ยั้งเลยฮะ

พยายามลากจะออกมานอกรถนะฮะ

พยายามจะลุกสวนกลับท่ามกลางเสียงของคนที่ตกใจ

คนที่จอดติดไฟแดงอยู่ก็งงว่าเอามาต่อยกันทำไม
สุดท้ายสองฝ่ายก็แยกกันนะขาวกับแดง
เหตุการณ์เกิดขึ้นบ่ายโมงเมื่อวานนี้ครับ
ที่บริเวณถนนเพชรเกษมใกล้กับสี่แยกตลาดเหนือครองที่

รถที่จอดติดไฟแดงอยู่ก็มีคนถ่ายคลิปเอาไว้

ใจเย็นกันนะลูกพี่ค่อยคุยกัน
นะฮะเนี่ยฮะทีมข่าวก็ติดต่อสอบถามไปยังผู้โพสต์
บอกว่าไม่ทราบสาเหตุเหมือนกันว่าเขาไปต่อยทำไม
แต่ก็คงจะไม่พ้นกับเรื่องของการขับรถ
ปาดหน้ากันไม่พอใจกันอะไรประมาณนี้แหละครับ
นะฮะตำรวจตอนนี้บอกว่ายังไม่มีใครไปแจ้ง
ความนะฮะที่จะดำเนินคดีกับอีกฝ่ายหนึ่งแต่อย่างใด
คาดว่าก็เป็นความหัวร้อนที่เกิดขึ้นบนท้องถนนนะฮะ
ขับรถกันก็ใจเย็นเหมือนที่ผมเคยบอกเสมอ

ช่างหัวมัน ช่างหัวมันอย่าไปยุ่งกันเลย